ส่วนกรณีที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ก็คือมีคนร้ายเข้าไปขโมยรถบิ๊กไบท์ภายในบ้านเลยนะคะ

คนที่ไปขโมยคือเจ้าของเก่าที่เป็นคลิปนี้
และเขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่ได้ไม่ได้ขายแต่ว่าเป็นการไปแลกเพื่อที่จะเซ้งร้านอาหารตามสั่ง
เมื่อวานผมเล่าไปว่าสองมุมใช่ไหมต่างมุมต่างปริศนาว่าตกลงเจ้าของใหม่กับเจ้าของเก่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
หลังจากที่ถูกขโมยไปแล้วนะคะเจ้าของใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของเก่าติดต่อเข้ามาแล้วนะ
บอกว่าจะเอารถมาคืนแต่ว่าก็ติดต่อเข้ามาครั้งเดียวไม่ได้ติดต่อเข้ามาเพิ่มเติมอีกตอนนี้รออยู่นะคะ
ขณะที่โลกโซเชียลมีเดียหลังจากที่เผยแพร่คลิปนี้ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าเรื่องนี้มองเป็นสองฝั่งก็เลยมีคนแสดงความคิดเห็นไปต่าง
คนก็งงนะว่าเรื่องมันซับซ้อนนะฮะ
โพสต์ข้อความซึ่งมีเนื้อหาประมาณว่าเสียหายจากถูกขโมยรถนี่แหละ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าว
จากเจ้าของรถคนปัจจุบันก่อนนะคะ
นายสมชายสินนาเป็นเจ้าของรถบิ๊กไบท์ที่ถูกขโมยไปเนี่ย
เปิดเผยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้น สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ชายที่ปรากฏในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปแน่เลยเห็นหน้าชัดเจนบอกเป็น
นายระวุฒิไกรมณีหรือแมนเป็นเพื่อนของหลานชาย
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อปีที่แล้วตัวเองประกาศเซ้งร้านอาหาร
แล้วก็อุปกรณ์ในร้านมูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
นายแมนก็เลยได้ติดต่อขอเซ้งพร้อมบอกว่า
เคยทำงานเป็นพ่อครัวอยู่ที่ร้านอาหารแต่อยากทำร้านอาหารมาก
ไม่มีเงินทุนบอกมาแบบนี้นะคะแต่ว่าจะนำรถบิ๊กไบท์คันสีขาวเนี่ย
มาจ่ายแทน เหมือนมาจำนองไว้มาฝากไว้
นายสมชายก็เลยตกลงแล้วก็บอก
สัญญาการเช่าร้านจากเจ้าของตลาด
และให้เงินเป็นทุนการขายอีก หนึ่งหมื่น บาท

เอาหลักฐานบัญชีหรือหลักฐานอะไรมาให้ดูเนี่ย
น้องพรุ่งนี้ทำเลยนะรีบทำเลยนะครับครับครับพี่
ไปล้างพื้นล้างอะไร
ผมก็เห็นล้างพื้นเออนี่น่าจะขยันขันแข็ง
ไม่ทำพรุ่งนี้ไม่ทำเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยังไม่พร้อม
วันที่สองไม่ทำวันที่สามเดี๋ยวนะไม่พร้อม
ที่สี่ที่ห้าที่หกจนเป็นอาทิตย์ยังไม่พร้อมเลย
เฮ้ยแมน เงินแมนจะหมดนะช้าเงี้ยเดี๋ยวไม่มีลงทุนนะ
แล้วพี่เดี๋ยวผมขายแน่นอน ไปไปมาเงินหมด
เจ้าของใหม่พอได้รถมาแล้วนะคะแล้วก็เซ้งร้านอาหารตามสั่งให้เขาไปเนี่ย
ติดตามผลเหมือนกันนะโทรไปถามนายแมน
คนที่เซ้งร้านไปบอกว่าเป็นอย่างไรบ้าง
สอบถามเรื่องร้านที่เซ้งบอกว่าเรียบร้อยดีไหม
เขาติดตามตลอดค่ะฟังเสียงเจ้าของใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณดาวเนี่ยเขาบอกให้ต่อสัญญาเนี่ยสองหมื่นอ๋อเหรอเมื่อก่อนห้าพัน
หลังจากให้เงินเพิ่มเติมไปแล้วก็โทรไปสอบถามว่าร้านที่เซ้งไปเป็นยังไงบ้างนะคะ
สักพักหนึ่งนะคะก็ไม่ได้รับการติดต่อจากนายแมนอีกเลย
และที่สำคัญเจ้าของตลาดเจ้าของที่เช่าเนี่ยโทรมาหาด้วย
บอกว่านายแมนยังไม่ได้เอาเงินมาจ่ายค่าเช่าเลย
หากไม่จ่ายตามกำหนดจะให้คนอื่นเช่าแล้วนะเจ้าของตลาดเขาบอกแบบนี้ค่ะ
จนเป็นเดือนเป็นอะไรเนี่ยไม่มาทำเขาก็ยึดของเขาเลยดิใช่ไหมร้านเขาใครก็จะไปปล่อยทิ้งไว้แต่ธุรกิจเขาเงินมันเดินทุกวันเขาให้เช่าเป็นเดือน ทีนี้ไอ้เงินสองหมื่นส่งมานะ
ก็ไม่ไปให้เขาสองหมื่นมานะผมผมบอกโทรไปบอกคุณคุณดาวก่อนนะว่าคุณดาวไอ้สองสองหมื่นน่ะช่วยน้องมาหน่อยนะ ให้น้องมาลงทุนสักหมื่นหนึ่ง แล้วคุณดาวไปหมื่นหนึ่งน้องขายของได้ค่อย แบ่งไปทีละนิด
น้องเขาไม่มีอะไรแฟนเขากำลังท้องอยู่สงสารน้องเขา

จนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมไม่จ่ายก็แล้วนะคะ
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะเพราะว่ารถนี่หายไปก็เลยสงสัยพอไปดู
ปรากฏว่า รถหายไปเพราะมีคนมาขโมยและคนที่มาขโมยก็คือนายแมนนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเขาก็ได้ติดต่อพูดคุยกันเบื้องต้นไปนิดหนึ่งแล้วค่ะ ผมขอโทษนะผมไม่ได้กลับไป
พี่อยู่ แล้วแมนเข้าไปแมนรู้รู้ว่าแมนผิดรู้ครับ แต่ผมอยากได้รถคืน พูดมันพูดอย่างนี้นะพูดพูดอย่างนี้ตรงๆเลยผมอยากได้รถคืนเขาก็บอกผมแล้วนะว่าผมผมจะมาตั้งนานตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
เขาก็ได้คุยโทรศัพท์กันนะแมนบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าอยากได้รถคืน
แต่ว่าไม่ได้มีเงินไปซื้อนะต้องขอโทษด้วยรู้ครับว่าทำผิด
แมนบอกอย่างนี้นะคะและล่าสุดสองวันที่ผ่านมา
แมนติดต่อมาบอกว่าจะนำรถบิ๊กไบท์มาคืนให้
พร้อมขอเงินเพิ่มเนื่องจากอ้างว่าต้องการเงิน
ผมกำลังจะขับรถไปให้น้านะ ผมอยู่ไกล ไกลอยู่ที่ไหนอะผมอยู่ไกลที่ไหนอะมันก็ไม่บอกว่าที่ไหนนะ บอกอยู่อยู่ไกลอย่างเดียวเลยประมาณเก้า เก้าชั่วโมง เออขับมาก็ไปไว้ที่เดิมนั่นแหละเอากุญแจไว้ด้วยผมก็พูดอย่างเงี้ยแต่ผมจะขายรถให้ให้น้านะห้าหมื่น เใช่ค่ะใช่ แต่ว่า คนรับสายหนู บอกว่าเขาก็ บ้านลูกแทน ค่ะ ฮ้ย มันรถพี่เราจะขายไงอะผมไม่มีเงินอะนะผมไม่มีเงินเลย
นอกจากได้พูดคุยกันแล้วนะคะ แฟนของนายแมนก็ได้พูดคุยของแฟนน้าสมชายนี่ด้วยนะ
แฟนกับแฟนพูดคุยกัน แฟนพูดคุยกันแฟนกับแฟนพูดคุยกันบอกว่า
จะช่วยเกลี้ยกล่อมให้แมนเอารถมาคืนให้ค่ะ อ๋อเนี่ยตัวแฟนพูดกัน